ต่อกันที่ลูกทุ่งนุ่งสั้นค่ะใบเตยอาสยามออกมาประกาศลาจากวงการบันเทิง
แต่อย่าเพิ่งตกใจไปกันนะคะคุณผู้ชมที่ลาเนี่ยก็คือลาไปทำหน้าที่คุณแม่ค่ะ
เวลาสองปีแล้วเดี๋ยวจะกลับมามีผลงานให้แฟนได้ติดตามกันอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้เนี่ยใบเตยอายุคันได้สามเดือนเสร็จแล้ว
ซึ่งวัดที่คุณแม่ก็ได้โพสต์ภาพงานร้องเพลงงานสุดท้ายของเธอ
บอกว่าเนี่ยเป็นงานสุดท้ายแล้ว
จากนี้จะขอลาไปรอคลอดลูกและเลี้ยงลูกต่อ
คงเป็นระยะเวลาเกือบสองปีที่อาจจะไม่ได้มาร้องแล้วก็เต้นแบบนี้
แต่สัญญาถ้าทำได้จะรีบกลับมาตามคำเรียกร้อง
แล้วก็ขอบคุณชาวคณะเสมอหูทุกคนที่เต้นอยู่เคียงข้างมาเป็นสิบปีนะคะ
ซึ่งทางด้านคุณสามีอย่างดีเจแมนเอง
ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกคุณภรรยาเก่งจังเลยก็ชื่นชมกันไป
แล้วก็มีการให้รางวัลกันด้วยวันวาเลนไทยที่ผ่านมา

เป็นคันใหม่คันใหญ่คันโตป้ายแดงเลยแหละ
เรียกว่าคุณพ่อเอาใจสุดไปเลยเนาะ

ก็รอดูแล้วกันนะคะทายาทแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเบบีก็ออกมาแล้วนะคะ